มาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ของเด็กผู้หญิงคนนึงนะคะน้องจ๋า
ตั้งแต่เกิดเลยค่ะแล้วก็เป็นเด็กเรียนดี
แต่ว่ายากจนแล้วก็ถูกเพื่อนบูลลี่มาตลอดเลย นะคะ ครับ
อยาก เรียนอะไร โตขึ้นอยากเป็นอะไรล่าสุด หลัง จากที่เป็นข่าวออกไปหนึ่งวันเท่านั้นเองค่ะครับ
ก็มีข่าวดีของน้องจ๋ามีคนช่วย บริจาคเงินให้กับน้องจ๋าให้ได้เรียนต่อเป็นเงินเกือบหนึ่งล้านบาทค่ะอยากเรียนต่อจบ
น้องอายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ อาศัยแล้วก็เรียนในพื้นที่ตำบลดงคอนที่อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท
เป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะรับเชื้อจากแม่ตั้งแต่เกิดส่วนพ่อก็ ติดคุก แม่ เสีย ไปแล้ว นะคะอ๋อนี่เป็นหนักนี่ถึงขั้น ปู่มัดหลังเอาไปโรงพยาบาลเลยเหรอ
ชีวิตของน้องเนี่ยถูกเพื่อนล้อมาตั้งแต่เด็กๆไม่มีใครอยากเข้าใกล้
แล้วน้องจ๋าอยู่กับคุณปู่อายุเจ็ดสิบเก้าปีอยู่ด้วยกันสองคนปู่หลานแล้วก็สู้กันมานะคะ
มีชีวิตอยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้น้องเป็นเด็กเรียนดีด้วยถึงแม้ว่าหลายๆอย่างจะไม่เอื้อเลย นะคะ ครับ
พอมีการถ่ายทอดนำเสนอชีวิตของน้องจ๋าออกอากาศไปแค่วันเดียว
วันนี้ค่ะครูที่ปรึกษาไปปรับสมุดบัญชีที่ธนาคารสรุปได้เงิน เก้าแสนกว่าบาท คุณบุ๊คคะ โอ้ครับ
น้องจ๋าเนี่ยพอเห็นตัวเลขพอครูให้ดูอะ เนี่ยรู้ว่าตอนนี้มีคนส่งเงินมาช่วย เก้าแสนกว่าบาทร้องไห้
ปล่อยโฮเลยค่ะคือเกิดมายังไม่เคยเห็นเงินมากมายขนาดนี้
น้องบอกว่าขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวขอบคุณคุณครูเนี่ยค่ะดูน้ำตาเด็กน้อยเนี่ยค่ะ
ขอบคุณทุกๆคนที่มีน้ำใจช่วยเหลือแล้วน้องก็ยืนยันบอกว่าจะใช้เงินก้อนนี้ให้มีคุณค่ามากที่สุดและตั้งใจจะเรียนให้จบมหาวิทยาลัยค่ะ นะคะ
คุณครูที่ปรึกษาบอกว่าเงินจำนวนนี้จะเป็นเงินที่จะช่วยให้น้องจ๋ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเป็นอยู่การศึกษานะคะ
ทางโรงเรียนบอกว่าได้ไปพูดคุย

หลังจากนี้น้องก็น่าจะเข้าใจนะครับ

แล้วก็คงจะไม่มีการล้อเลียนอีกต่อไปค่ะ
จะเอาเงินส่วนนี้ไปทำอะไรครับ
เอาไปใช้จ่ายส่วนตัวแล้วก็แบ่งไว้รักษา
แล้วก็เป็นทุนการศึกษาค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากบอก ผู้ใจบุญที่บริจาคเงินให้เราครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยหนู
ทั้งนักข่าวโรงเรียนแล้วก็คณะครูทุกคนค่ะ หนูจะ
หนูจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนให้หนูมา
เอาไปใช้จ่ายให้คุ้มค่า อืม ค่ะอืมครับ
ความเข้าใจและการให้กำลังใจสำคัญนะฮะ